เห็นคลิปนี้แล้วก็อึ้งนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่านี่เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นใน
ในวัดนะคะพระสามรูปมีอาวุธกันคนละอย่างเลย
นะคะปืนไม้นะคะแล้วก็มีด
แล้วก็เหมือนกับว่ากำลังมีปากเสียงกันอยู่
คนที่เห็นเหตุการณ์ก็ไม่สบายใจนะคะ
ตามรายงานในคลิปเนี่ยเขาบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วัดบางรักใหญ่
จังหวัดนนทบุรีสาเหตุมาจากบ้องกัญชาค่ะ
ผู้สื่อข่าวติดต่อคุณนัทพงศ์กลีบศรีหรือคุณหนุ่ย
ผู้ที่โพสต์คลิปนะคะบอกว่าคลิปนี้เขาได้มาจากลูกวัด
ทนเห็นพฤติกรรมไม่ได้มันเกิดเหตุการณ์นี้มาสองสัปดาห์แล้ว
พระในคลิปรูปที่ถือไม้ยาวเนี่ย
เป็นพระที่ร่างกายไม่สมบูรณ์เพิ่งผ่าตัดสมอง
แล้วก็มักจะถูกข่มเหงจากพระด้วยกันเอง
วันนั้นเนี่ยนะคะ พระรูปนี้เนี่ยไปเจอบ้องกัญชา
เขาบอกว่าพระรูปนี้ไปเจอบ้องกัญชาของใครไม่รู้
กุฏิตนเองก็เลยเอาไปทำลาย
ระหว่างกำลังทำลายนะคะเศษไม้กับน้ำเนี่ย
เด็นไปโดนพระอีกรูปหนึ่งก็เลยมีปากเสียงกันค่ะแล้ว
ก็นำไปสู่การลากอาวุธมาข่มขู่กันอย่างที่เห็นในคลิปนี่แหละค่ะ
พอมีคนมาเห็นก็ห้ามต่างฝ่ายก็เลยแยกย้ายกันไป
คุณหนุ่ยบอกว่าได้คลิปมาตัดสินใจอยู่นานกว่าจะลงคลิปนะคะ
พอมีการเผยแพร่ออกไปหลายคนก็ติดต่อ
ขอให้ลบคลิปอ้างว่าทำให้วัดเสียชื่อเสียง
หนึ่งในนั้นอ้างว่าเป็นกำนันด้วย
เขาเองก็ถูกติ๊กต๊อกเตือนให้ลบคลิปเพราะว่ามีปืนอยู่ในนั้น
แต่คุณหนุ่ยบอกว่าที่โพสต์เนี่ยเพราะอยากให้สังคมรับรู้ว่ามีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ
ผู้สื่อข่าวไปตามหาข้อเท็จจริงกับคุณสุวัฒน์ทวีศักดิ์ซึ่งเป็นกำนันตำบลบางรักใหญ่
นนทบุรีนะคะบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น
ตั้งแต่ สิบเอ็ด กันยาที่ผ่านมา

น้ำฝนเนี่ยมันขังอยู่ในกระบอกไม้ไผ่
กำนันบอกอย่างนี้นะคะน้ำฝนขังในกระบอกไม้ไผ่

น้ำก็เลยกระเด็นไปโดนพระอีกรูปหนึ่งเท่านั้นเอง
ส่วนในคลิปที่เห็นคล้ายปืน
ไม่ใช่ปืนแต่มันคือประหลัดขิกค่ะ ฝนมันตกมานะครับ
เหมือนน้ำไปขังในในในกระบอกไม้ไผ่ที่มันอยู่ข้างข้างทางข้างกุฏิอะไรเนี่ย แล้วก็ พอดีพระอีกองค์อะก็เหมือนจะไปเคาะไปเท น้ำออก เงี้ยมันก็น้ำก็กระเด็นไปโดนพระอีกองค์หนึ่งซึ่งเดินผ่านมา เอาไม้ไปเคาะอะไร
พอดีเรื่องมันไม่ไม่น่าจะเกิด น้อยอะไรก็ไปทะเลาะกันที่ว่าเหมือนคล้ายๆปืนนะมันไม่ใช่นะครับ เป็นเหมือนประหลัดขิก นะครับ แล้วก็ไปทะเลาะกัน ไม่ใช่
บางทีบางคนก็มองว่าเหมือนมีถือปืนไงมันมันไม่ใช่นะครับ
ก็เป็นคำอธิบายจากกำนันนะคะตำบลบางรักใหญ่
แล้วก็บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยเจ้าอาวาส
ก็เรียกพระลูกวัดสองฝ่าย
ไปปรับความเข้าใจกันเรียบร้อยแล้วค่ะ